ข่าวนี้ก็สลดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมที่ขอนแก่นนะ
เจอศพผู้ชายคนหนึ่งสภาพศพคือ
โดนแทงที่หัวโดนแทงที่กกหู
แล้วทิ้งไพ่อะค่ะไพ่เอาไว้สำ
รับหนึ่งเป็นปริศนากระจายเกลื่อนอยู่ตรงศพเลย ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งแล้วก็เข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ โดยตำรวจสภ.ชุมแพก็ได้รับแจ้งว่ามีคนเนี่ยโดนทำร้ายจนเสียชีวิต นี่พอพอตำรวจเขาลงไปถึงที่บริเวณถนนในซอยหน้าบ้านเลขที่ สี่แปดหนึ่งทับหนึ่ง ที่หมู่สามอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบสภาพศพ
ตรงนี้มันเป็นบริเวณกลางถนนในซอย

ศพของผู้ตายคนนี้คือนายบุญทันลีเวียงอายุสี่สิบสามปี
ลักษณะตอนที่ไปเจอคือนอนคว่ำหน้า
แล้วใกล้กับศพเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
เห็นไหมคะไพ่มีไพ่อยู่สำหรับหนึ่ง

แล้วห่างออกไปเนี่ยก็ไปเจอมาเป็นไม้

ซึ่งไพ่เป็นปริศนาอะไรหรือเปล่า

ถูกต้องค่ะว่ามันจะแกะรอยไปถึงคนร้ายได้ยังไง
แล้วมันเป็นปมเหตุเกี่ยวกับการเสียชีวิตนี้ไหม
ตำรวจเก็บทุกอย่างเลยค่ะเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วพอตรวจสอบสภาพศพของนายบุญทันผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็มีแผลโดนของมีคมแทงบริเวณกลางศีรษะหนึ่งแผล
ที่ด้านหลังตรงกกหูขวาอีกหนึ่งแผล
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ทีนี้คนที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะคือนายสำอางมูลคำ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนที่ไปเจอศพนายบุญทันเป็นคนแรก
นี่ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรานะ
บอกว่านายบุญทันเขาเคยขายลูกชิ้นปิ้ง

แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยบุญทันเขาติดเหล้าหนักไม่ยอมไปขายของ
เมื่อเช้าเนี่ยนะทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรวมถึงคณะกรรมการหมู่บ้านอะ
ออกมาซ่อมท่อประปาตรงใกล้นี้แหละ
ก็เห็นเห็นว่าบุญทันนอนคว่ำหน้าอยู่กลางถนน
เอาตรงตอนนั้นไม่ได้สนใจ
คิดว่าบุญทันน่าจะเมาแล้วก็หลับไปเดี๋ยวคงตื่นเดินเข้าบ้าน
เพราะว่าเป็นปกติอยู่แล้วค่ะช่วงเย็นหลังเลิกงานเนี่ย
บางทีจะเจอเห็นแบบนี้สภาพบางทีนายบุญทันก็เมา
แต่ปรากฏว่าพอตอนเช้าเจอใช่ไหมตอนเย็นเลิกงานเรียบร้อยแล้ว
เดินผ่านมาเอ้าทำไมบุญทันยังไม่ตื่นเข้าบ้านอีก
ทำไมยังนอนอยู่ที่เดิมเดินเข้าไปดูค่ะ
ปรากฏว่าบุญทันเสียชีวิตแล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยรีบโทรศัพท์
แจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะทีนี้ก็มีการนำศพเนี่ย
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลหาสาเหตุการเสียชีวิตก่อน
แล้วก็ต้องไปแกะรอยต่อไงคุณสืบสกุล
ว่าคนร้ายคือใครมาแทงนายบุญทันจนตาย

เราก็ไปสอบถามจากทางผู้กำกับสพชุมแพร
พันธุ์ตำรวจเอกรัตนสุขคำวง
ซึ่ง ผู้กำกับเปิดเผยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ผมสั่งชุดสืบสวนเลยลงพื้นที่
แล้วก็รู้ว่าฝีมือคนที่ฆ่านายบุญทัน
คือนายบุญปลูกรถหามแหหรือว่านายมอสอายุยี่สิบเจ็ดปี
ทีนี้ค่ะผู้กำกับก็เลยสั่งให้รองผู้กำกับนำกำลังไปจับกลุ่ม

หลังจากที่จับกลุ่มนายบุญปลูกหรือว่านายมอสมาได้
เขาก็รับสารภาพเพราะว่าตัวในมอสเนี่ยนะ
เป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนแห่งหนึ่งด้วยนะคุณ
แล้วบ้านเนี่ยเขาก็อยู่ตรงข้ามบ้านกับบ้านนายบุญทันเลย
ทีนี้ตำรวจก็เลยถามว่านายมอส
มันมีเหตุอะไรล่ะครับแค้นใจอะไรล่ะ
ทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันขนาดนี้
นายมอสบอกว่าแค้น
แค้นที่นายบุญทันเนี่ยมักจะกดขี่ข่มเหงผมกับครอบครัว
เคยนะเอามีดมาจี้คอแม่ของนายมอส
แล้วแม่ในมอสเป็นผู้ป่วยติดเตียง
จากอาการเส้นเลือดในสมองตีบนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ทีนี้ค่ะพอเมาสุราด้วยนะนายบุญทันเมาเหล้าหนัก
แล้วก็เลยมาอารวาสหาเรื่องคนแถวนั้นเป็นประจำ
ทีนี้ตัวนายมอสเองเขาก็กลัวไง
ไม่รู้ว่านายบุญทันจะมาทำอะไรแม่อีกหรือเปล่า
ถึงขั้นต้องย้ายแม่ไปฝากไว้กับญาติ
กลัวว่าจะถูกบุญทันทำร้าย
ทีนี้ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมันมาจากวันที่หกกุมภาคุณผู้ชม
ตัวนายบุญทันเนี่ยนะมาหานายมอสที่บ้าน
แล้วนายบุญทันก็ถือไพ่มาด้วยสำหรับหนึ่ง
คือไพ่ที่ไปเจอ ที่ศพนี่แหละนะคะ คุณ ซอยครับ
เสร็จแล้วบุญทันชวนในมอสเล่นไพ่ยังไม่ได้เล่นเลย
ปรากฏว่านายบุญทันเนี่ยชกเข้าไปที่ใบหน้าของนายมอสแล้ววิ่งหนี
ตอนนั้นนายมอสตั้งสติได้ก็เลยวิ่งไล่ตาม
แล้วก็มีการเตะตัดขาจนทำให้นายบุญทันล้มลง
พอนายบุญทันล้มนายมอสเตะเข้าที่ก้านคออีกครั้งหนึ่ง
แล้วนายมอสเหลือไปเห็นท่อนไม้วางอยู่ใกล้
หยิบมากระหน่ำตีนายบุญทันไปหลายครั้งจนนายบุญทันนอนนิ่งเลย
หลังจากนั้นนายมอสเห็นนายบุญทันนอนนิ่งแล้ว
กลับมาที่บ้านเปลี่ยนชุดหนีมาเช่าโรงแรมนอน
นี่แหละจนตำรวจตามมาจับกลุ่มได้
ทีนี้ค่ะทางผู้กำกับเนี่ยนะคะบอกว่า
ซึ่งตอนนี้ในมอสให้การรับสารภาพแล้วก็จริง

ซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่าให้ตาย
ทีนี้ตำรวจจะต้องตรวจสอบจะต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่านอกจากนายมอสแล้วมีคนร่วมทำผิดคนอื่นอีกไหม
เบื้องต้นแจ้งข้อหาในมอสเอาไว้ก่อนนะคะ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ส่งตัวในมอสไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมแพร
รอพิจารณาคดีต่อไปแล้วนะคะ ครับ